พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
วันนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งราย
เดินทางมาจากซาอุดิอาระเบียโดยไม่มีอาการใดๆนะคะ
แพทย์หญิงพันประพายงตระกูลผู้ช่วยสบค.
แถลงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ว่ามีผู้ป่วยใหม่หนึ่งรายเป็นนักศึกษาชายไทย
อายุ ยี่สิบหก ปีเดินทางกลับจากซาอุดิอาระเบีย
เข้าไทยผ่านด่านประดังเบซาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม

จากนั้นเข้าพักที่สถานที่กักตัวของรัฐที่ปัตตานี
แล้วก็ตรวจเชื้ออีกครั้ง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
พบติดเชื้อแต่ไม่มีอาการป่วยนะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาเพิ่มหายเนี่ยนะคะสองราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ไปดูตัวเลขผู้ป่วยสะสมทั้งหมดวันนี้
รายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ห้าสิบแปด ราย
เสียชีวิตสะสม ห้าสิบแปด ศพ
ไปดูโลกออนไลน์มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดราม่า
เรื่องการประกาศติดติดประกาศของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
หน้ากากที่เด็กนักเรียนใส่จะต้องไม่มีลวดลาย
เพราะว่านอกจากผู้ปกครองจะต้องปวดหัวกับการเลื่อนการเปิดภาคเรียนของลูกแล้ว
เนี่ยค่ะ ยังต้องมาเพิ่มภาระซื้อหน้ากากอนามัยอีก อืม

ต้องใส่แบบนี้ถึงจะมาเรียนได้
เป็นสีที่สุภาพไม่มีลวดลาย

ถึงความเอ๊ะมันควรจะมีการกำหนดให้เด็กแบบนี้เป็นการเพิ่มภาระผู้ปกครองหรือเปล่า
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่ควรออกกฎในสถานการณ์แบบนี้
ล่าสุดก็มีความเห็นจากสสของพรรคประชาธิปัตย์คือนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ
ระบุว่าการที่ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการออกมายืนยันอย่างเดียวนะไม่พอนะ
ผู้เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบเชิงรุกไปลงพื้นที่ให้ชัดเจนว่ายังมีโรงเรียนไหนที่ออกระเบียบลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่า
ต้องสั่งการแล้วก็จัดการโดยด่วน
เพราะว่าขณะนี้การศึกษาทั่วโลกมีความก้าวหน้าไปมากกว่ากฎระเบียบที่ไม่ทันโลกแบบนี้ ครับ

ให้พ่อแม่เนี่ยต้องไปหาอีกนะ เออนะครับ